อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นนโยบายในการดูแลความปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี่แหละ
ก็คือที่ทหารเขาไปตรวจดูตามท้องถนน
แล้วก็ถ้าใครเมาก็ยึดรถ
แต่ว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาแห่ชื่นชมนายทหารท่านหนึ่งนะครับ
เพราะว่าในขณะปฏิบัติหน้าที่พูดจาสุภาพเหลือเกินนะครับ
กับประชาชนฟัง กันหน่อยนะฮะ น่ารักค่ะ ได้เรื่อง โรงเรียน ได้ แต่ รถ แต่รถเป็นนโยบายนะ รถ ขอก่อน หลัง ปีใหม่หายเมาแล้วค่อยเอารถมาคืนนะ ครับ ผม ครับ ผม อ้าวอ้าวป๋าจะคืนให้ผมเปล่าอืมนะครับไม่ให้
น่าสิหลังปีใหม่ให้มาคืนนะ
นี่เป็นคลิปวีดีโอที่แชร์กันมากมายในโลกโซเชียลนะครับ
เจ้าหน้าที่ทหารรายหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในช่วงปีใหม่
และได้เจรจากับชายผู้ขับขี่จักรยานยนต์ด้วยวาจาสุภาพ

เสียงนุ่มนวลไพร้อนะนายนะ

เพื่ออธิบายถึงความจำเป็นที่ต้องยึดรถตามนโยบายของคอสช.
เนื่องจากเจ้าของรถดื่มสุรามาและก็ยังอยู่ในอาการมึนเมาครับ
โดยนายทหารนะคะได้บอกให้นั่งพักก่อนกินน้ำ
แล้วก็นั่งรออยู่ที่จุดตรวจก่อน สอง ชั่วโมงจนกว่าจะหายเมานะ
ถ้าหากเดินเท้ากลับบ้านตอนที่เมาอยู่เนี่ยอาจจะถูกรถชนได้

ชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่ได้ชมคลิปนี้เนี่ยก็ชื่นชมแสดงความคิดเห็น
ก็บอกว่านี่เป็นการใช้หลักจิตวิทยาที่ดีมาก

ส่วนมาตรการคุมเข้มไม่ดื่มไม่ขับปีนี้
ก็แน่นอนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วก็ปลอดภัยต่อชีวิตของประชาชนนั่นเอง
ค่ะ ปลอดภัยนะ